เรื่องสวยงามมาบอกต่อกัน
เขาบอกว่าถ้าเจอแม่ค้าน่ารักให้ทักมาบอกหน่อย

ค่ะลอตเตอรี่สาวสวยคนนี้ก็คือน้องอ๋อม
หรือว่านางสาวนาริสราชัยสิทธิ์นะคะ
อายุ ยี่สิบ ปี น้องเนี่ยว่างจากการเรียนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏ
มาตั้งแผงขายลอตเตอรี่อยู่ข้างธนาคารกรุงเทพสาขาเลย
แหม บรรดาหนุ่มที่อยู่ก็อยากจะเล่นหวยขึ้นมาทันที
มาดูกันใหญ่เลยนะคะตระเวนแวะเวียนกันมาอุดหนุน
ซื้อลอตเตอรี่ติดไม้ติดมือกลับบ้านกันตลอด
ขายดีนะตั้งแผง สี่ห้า วันก็ขายหมดแล้ว
คุณลองสังเกตสิผู้ชายที่มาซื้อลอตเตอรี่
ถ้าถามว่าซื้อเบอร์อะไรไปถามว่าเขาจำได้ไหมจำไม่ได้
แล้วแต่แม่ค้าเลย แต่ว่าตาไม่ได้ก้มดูเลขเลยจ้า
น้องอ๋อมบอกว่าขายลอตเตอรี่เป็นรายได้เสริมค่ะ
จะได้ช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัวทำแบบนี้มาเกือบสิบปีแล้วนะ
เลิกเรียนปุ๊บก็มาตระเวนขายตามร้านอาหารทั่วเมืองเลย
ทำมาตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมจนตอนนี้เนี่ยปีสองแล้ว

และยิ่งถ้าเป็นช่วงปิดเทอมเนี่ยน้องไปขายถึงอุดรธานีเลยนะ
โดยจะรับลอตเตอรี่มาจากยี่ปั๊วงวดละสี่ร้อยใบ
ออกขายทุกเย็นไม่มีวันหยุดค่ะ
สักสี่ห้าวันก็ขายหมดแล้ว
รายได้ตกงวดละประมาณ ห้าถึงหกพัน บาท
ก็ถือว่าแบ่งเบาภาระครอบครัวแล้วก็เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาได้ด้วย
ช่วงเสาร์อาทิตย์หนูก็จะขายบ้างอะค่ะ ถ้ามันทัน ถ้าเลขมันได้วันเสาร์วันอาทิตย์ค่ะ แหมเห็นแล้วก็เคลิ้มอยากจะซื้อใช่ละ
เชื่อเลย ไปแล้วไปแล้วยัง แน่แน่ เออสวยจริงๆใช่ใช่ สวยนะ น้องเขาสวย ผมว่าขายดิบขายดีเพราะว่านี่แหละคนก็
อยากช่วยอุดหนุนด้วยแหละ ใช่เพราะว่าเขาก็เอาไปช่วยครอบครัวแล้วก็ไปทุนการ
ศึกษา ด้วย แต่ เหนือสิ่งอื่นใดคือเป็นเด็กขยันก็ต้องชื่นชมสนับสนุนเพราะว่าก็ช่วยพ่อแม่หาเงินด้วย นะครับ ใช่ค่ะ